สวัสดีปีใหม่ตุดจีนวาเลนไทยนู่นเลย

อย่างล่าสุดนะคะป๊อปปี้น้องตรงกลางค่ะ
มาอ้อนแฟนติดตามผลงานเพลงค่ะ
ฝากสองสาวนะคะน้องญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็น้องก้อยอรัชพรนี่เข้ามากับปิกาจูเลยนะคะ
มาชวนวิ่งชวนแบบวิ่งเก๋นะคะ
จะจัดครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ที่สวนหลวงลเก้าค่ะ

แอบเมานิดนึงตบเท้าด้วยกับหนุ่มดีวง Better Weather กับวงเมอร์นะคะ
แวะมาสวัสดีปีใหม่ค่ะการันตีว่ากิจกรรม
พี่แอฟเห็นจอยไหมจ๊ะหน้ามาตรงกลางจ้ะ

เห็นบอกว่าจอยจะแต่งงาน เพื่อนแซวกันทั้งวงการเลยจริง ยินดีด้วยค่ะ
เปล่าคะจอยไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
เพื่อนแปลวกันทั้งวงการเลยจริงหรือเปล่าค่ะจอย